ช่วงนี้ไปติดตามความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนครับ
วันนี้ยังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องที่ประเทศอิราณนะครับ
รอบคัดเลือกรอบที่สองโซนเอเชียนัดสุดท้ายครับ
ความเคลื่อนไหวก่อนเกมฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง ที่ไทยจะพบกับอิรักในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ
ก็ในช่วงเย็นที่ผ่านมาซิโก้กิจศักดิ์เสนาเมืองได้พาทีมลงฝึกซ้อมเป็นครั้งที่ สาม นับตั้งแต่เดินทางถึงอิหร่าน
โดยเน้นแท็กติกในการเข้าทำเป็นพิเศษนะครับพร้อมกับเผยว่ามีทีเด็ดแน่นอนและต้องการชนะอิรักเพื่อเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้
ทั้งนี้นะครับหลังจากจบเกมกับอีรักขุนพลทีมชาติไทยนั้นจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
ขณะที่ในเรื่องของตัวที่มีการจำหน่ายหมดตั้งแต่ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนั้นนะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่า ตามเว็บไซต์ต่างๆครับยังคงมีการนำบัตรเข้าชมมาปล่อยในราคาที่สูงกว่าราคาจริง
ตอนนี้ราคาพุ่งสูงถึง หนึ่งพันหกร้อยถึงสองพัน บาทครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้สอบถามไปยังนายสุภสินลีลาริส
ซึ่งหากพบจะดำเนินคดีทางกฎหมาย
เพราะเป็นสิ่งที่สมาคมนั้นให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกครับ
ส่วนแฟนบอลที่ไม่มีตัวเข้าชมขอแล้วกันครับอย่าไปสนับสนุนตัวเกินราคา
คุณผู้ชมนั้นก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีนะครับ
จะยิงสดจากสนามสุพัชลาศัยครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับจะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่ในเวลา สิบเก้านาฬิกา
ซึ่งเกมนั้นจะเริ่มคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีครับ
ส่วนใครที่ไม่มีบัตรคุณผู้ชมครับฟังกันให้ดี
เพราะว่าไทยรัฐทีวีของเรานั้นแจกบัตรเข้าชมนะครับในเกมนี้
เป็นเกมอุ่นเครื่องไทยกับเกาหลีใต้ครับเพียงแค่คุณผู้ชมนั้นเข้าไปใน
ตอบคำถามกับเราได้นะครับเพียงแค่ตอบคำถามว่า
ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลยิงประตูชัยให้กับไทยนั้น
ในนาทีที่เท่าไหร่ครับใบ้ให้นิดหนึ่งในช่วงจบเก้าสิบนาทีนั้นเสมอกัน
ต่อเวลาพิเศษแล้วไทยยิงได้แล้วก็ชนะซึ่งต่อเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ
ก็ส่งมาได้ตั้งแต่ในตอนนี้รวมไปถึงวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
ในช่วงเวลารายการเช้าข่าวชัดโซเชียลชัดข่าวเที่ยงข่าวใส่ไข่